เอาละค่ะคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้อย่างที่บอกกันไปว่าเทศกาลหนังเมืองคานกลับมาอีกครั้งแล้วในปี นี้นะคะแล้วก็มี ค่ะ
เรื่องเมาส์มันมันเยอะเลยทีเดียวสำหรับภาพยนตร์หลายๆเรื่องรวมไปถึงแฟชั่นที่หลายคนจับจ้องอย่าง
เซเลบตัวแม่คุณชมพู่อารยาบนเมืองคานนั่นเองไปติดตามกันเลยค่ะ เปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่สามของเขาแล้วนะคะที่ได้รับเกียรติให้เป็นหนังฉายเปิดเทศกาลหนังเมืองคานค่ะ
ก็มาพร้อมกับเหล่านักแสดงนำระดับ A-list นะคะไม่ว่าจะเป็นสองสาวสวยจากฮอลลีวูดอย่างคริสเตนสจวต
แล้วก็แบล็คไลฟ์ลี่รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มหล่อเจสซี่ไอเซนเบิร์กนั่นเองค่ะ
ส่วนใครที่รอชมการปรากฏตัวบนพรมแดงของเจ้าแม่แฟชั่นเมืองไทยอย่างชมพู่อารยาเห็นแล้วเป็นไงคุณไม่ผิดหวังนะ ค่ะ
ปีนี้พิเศษสุดเลยค่ะเธอได้อวดโฉมบนพรมแดงกันตั้งแต่วันแรก
ด้วยมาในลุคนะสวยหวานในเดรสเกาะอกสุดฟูฟ่องสีชมพูจาก Ralph and Russo นั่นเอง Couture Spring Summer สองพันสิบหก ค่ะ
ที่ทางเครื่องสำอางแบรนด์ดังเป็นผู้เนรมิตให้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียว
แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องประดับชิ้นโตเป็นสร้อยคอจากแบรนด์หรูนะคะโชพานั่นเองที่เข้ากันซะเหลือเกินกับชุดของเธอที่ใส่มานะ
แม้ก่อนที่ชมเองจะเดินนะคะก็มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่ถือเป็นกิมมิคอีกอย่างหนึ่งในปีนี้นะคะก็คือการที่คนดูจะได้ติดตามคุณชมพู่
ราวกับว่าได้ไปเดินตามหลังเธอใกล้เลยเขาว่าอย่างนั้น
ต้องขอบคุณคุณมาร์คด้วยนะคะณจุดนี้
ทำให้แฟนได้เห็นทุกอิริยาบทความสวยสะพรึงของคุณชมพู่
สดกันแบบเรียลไทม์มีการถ่ายทอดเป็นระยะระยะนะคะ
ตั้งแต่ตอนเมคอัพขึ้นรถจนเดินพรมแดงเสร็จกันเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เดินเฉิดฉายบนพรมแดงเสร็จเรียบร้อย
สาวชมพู่ก็บอกถึงความรู้สึกโมเมนต์สำคัญนี้มาด้วยค่ะ
เขาก็ให้สติไงบอก you แบบ you ก็ไม่ต้องรีบเลย เพราะว่ามันไม่มี
คือจริงๆไปเร็วมันก็ดีไง เพราะว่ามันไม่มีแรงกดดันว่า
เราต้องรีบเดินคือแบบอย่างทุกทีอย่างเงี้ย
เวลาเราเดินตามคิวอะมันก็จะมีคนบอกว่า
โอเค you pose ตรงนี้พอแล้วให้ไปที่จุดถัดไปอะไรเงี้ยใช่ปะ
แต่อันนี้ก็คือแบบ ชิลเลย
ที่เราเห็นแล้วเรารู้คือข้างหน้าเราสองคนเป็นเป็นเป็นแบบเป็นเอเชีย

ข้างหลังก็เป็นเบนเบียงก้าเบลติก็เป็นนางแบบ
ซึ่งคุณชมพู่จะมีคิวอวดโฉมบนพรมแดงอีกสองครั้งค่ะ
ก็คือวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า พฤษภาคมก็ต้องรอจับตาดูแล้วกันว่า
วันที่เหลือของเธอจะมาในรูปแบบไหน

อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับนางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาด้วย
เตรียมจะแตะพรมแดงเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
มีแต่กินไอติมอยู่กิน
รวมไปถึงอีกหนึ่งนางเอกรุ่นใหญ่พี่ติ๊กกัญญารัฐไปด้วยเหมือนกัน
หนังไทยของเราจะได้โด่งดังไปไกลทั่วโลกนั่นเอง
เห็นคุณชมพู่นอกเหนือจากดูชุดเธอแล้วนะ
ดิฉันแอบดูแผ่นหลังและกล้ามแขนของเธอ
ออกกำลังหนักมากนะก่อนไปเดินพรมแดง
น่าจะเปิดเพลงร่างกายกำยำล้ำเลิศอะไรอย่างนี้
คุณดูแผ่นหลังเขาเป็นเขาเป็นกล้าม
แต่สวยขนาดไหนก็เถอะโดนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดี
ฉันไปอ่านมาเขาบอกลุคนี้ของคุณชมพู่
อันนี้ดิฉันไม่ได้ว่าเองนะดิฉันอ่านจากโซเชียลมา

ไม่รู้เหมือนกันว่าเหลืออะไรบ้าง

เขามีวิพากษ์วิจารณ์เอาไว้บอกว่าอย่าเมาพรมแดง
ช่วยติดตามด้วยว่างานคานเนี่ยมันคืองานประกาศหนัง

แต่ว่าคนนู้นจะใส่อะไรคนนี้จะใส่อะไรมา
ให้ความสำคัญถึงรางวัลของเขาด้วยนั่นเองนะคะ

บางคนชอบแฟชั่นเขาก็ติดตามกันไปแบบนี้นะคะ
คุณชมพู่เป็นแมงกระพุนเย็นตะโฟ

สวยกันในแบบของตัวเองละกันนะคะ